ไปตามรอยหนังไทยกันหน่อยดีกว่ากำลังฮอตกำลังฮิตเลยคุณผู้ชม
ลอดท้องพระเจดีเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตกันค่ะ
สวยสวยจริงคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นบรรยากาศของวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะคะ
ตั้งอยู่ที่ถนนประชาธิปกนะแขวงวัดกรยาเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนี่แหละ

เป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญในกรุงเทพ
เป็นวัดที่ถูกกล่าวถึงแล้วก็ปรากฏอยู่ในฉากหนังเรื่องเรื่อง
บุภเพสันนิวาสภาคสอง
ยังไม่ได้ไปดูเลย เออเหมือนกัน แม่ตามหลายทีแล้วแม่ตามแล้ว เออดูนี่ก่อนละกัน
ก็กำลังโด่งดังค่ะคุณนะคะ

โบราณเขาบอกไว้ว่าถ้าหากใครที่ได้มาวัดแห่งนี้แล้ว
ทำการลอดท้องพระเจดี
จะส่งผลให้คนที่มารอดแล้วเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรื่อง
เลวร้ายในชีวิตพลันมาลายหายไปหมดสิ้น
ชีวิตจะมีความมั่นคงมีเงินทองมั่งคั่ง
เป็นความเชื่อที่ถูกกล่าวขานกันมา
คนที่ไปก็เลยไปรอดรอดรอดรอดต่อ
ถ้าไปรอดแล้วมีอิสระทางการเงินขนาดนี้

ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแหละคุณผู้ชม
มันก็เป็นเรื่องที่บอกต่อกันมาปากต่อปากเพื่อความเป็นสิริมงคล
วิจารณญาณในการรับชมนะแต่ว่ามีโอกาสก็อยากให้ไป

หนังไทยก็มีดีด้วยแล้วตอนนี้ทะลุร้อยล้านไปแล้วจ๊ะ
หนังไทยก็ไปอุดหนุนกันหน่อย